การที่มีผู้โดยสารไปทำร้ายกระเป๋ารถเมย์สาย เก้าสิบห้า
ก็ปรากฏว่าผู้โดยสารนั้นเป็นพนักงานของบริษัทปรายศนีย์ไทย
ล่าสุดก็ลาออกแล้วแล้วก็ออกมาขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้น
แต่เขาบอกว่าสิ่งที่ทำลงไปเนี่ยเพราะว่าถูกกระเป๋ารถเมย์พูดจาไม่ดีใส่
ก็เลยทำร้ายแต่กระเป๋ารถเมย์ยืนยันว่าไม่จริงไม่ได้พูดแบบนั้น
แล้วก็จะไม่ยอมความต้องการจะให้เป็นเยี่ยงอย่างกับคนอื่นด้วยนะครับ
นายอัธวิทย์พันน้อยอดีตพนักงานปรายศนีย์ที่ก่อเหตุไปตบหน้าพนักงานเก็บค่าโดยสารของรถเมล์สาย เก้าสิบห้า
หลังมีปากเสียงกันเรื่องของการเก็บค่าโดยสารที่ปรับขึ้นจาก หกบาทห้าสิบ เป็นแปดบาทนะครับ
ก็ไปรับทราบข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายกับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลบางเขนพร้อมกับยอมรับ
คอกใส่เขาด้วยคำพูดรุนแรงอีกทั้งไม่ยอมฉีกตัวให้เขา
ซึ่งหลังเกิดเหตุก็แสดงความรับผิดชอบนะครับลาออกจากการเป็นพนักงานของปรายศนีย์เลย
พร้อมยอมรับว่าเป็นการกระทำที่รุนแรง
แล้วก็กราบขอโทษไปยังขอสมกรด้วยครับ
เหมือนตะคอกเหมือนมาพูดสั้นๆบอก แต่เขามีผ้าปิดปากนะถ้าได้ยินแบบว่าไม่มีเป็นไมโครโฟนหรือจะรู้ว่าเออเขาใช้น้ำเสียงยังไงก็ใช้คำพูดมาว่าขึ้นค่าโดยสารไม่จริงบอกว่าขึ้นราคาแล้วอย่างเงี้ยนึกออกไหมฮะ เออแล้วผมก็ให้ถ้า ตะคอกใส่เรา
แต่มันก็พลาดตรงที่ผู้ชายจะไปตบผู้หญิงนี่แหละนะฮะ
ขณะที่ทางด้านของนางสนใจผานะครับเป็นพนักงานเก็บค่าโดยสาร
ก็บอกว่าหลังจากที่ไปพบกับพนักงานสอบสวนแล้วเนี่ย
ส่วนตัวไม่ติดใจเอาความแต่เรื่องของคดี
ก็ปล่อยให้เป็นไปตามหน้าที่ของพนักงานสอบสวน

ไม่ได้พูดจาไม่สุภาพกับคู่กรณีแต่อย่างใดเนี่ย

ค่ะ พอมันขึ้นขึ้นบอกว่า กูไม่ได้ขอมึงขึ้นฟรีๆนะกูมีตังค์แล้วก็กูจะตบมึงนะ แล้วก็ลุกขึ้นมาตบเลยเออ
นั้นแหละ แล้วก็ด่าข้างล่าง ที่วันนี้เราคุยกับเขาเขามีขอโทษหรืออะไร ไม่เห็นขอโทษ

หลังจากพนักงานสอบสวนรวบรวมหลักฐานแล้วเนี่ย
นะฮะเนื่องจากว่านายอัธวิทย์นั้นเคยมีประวัติก่อเหตุแบบนี้มาแล้วหนึ่งครั้ง
เคยทำมาก่อน อ๋อเป็นคนอารมณ์ร้อนลักษณะประมาณนี้
ไม่ใช่เพิ่งจะทำครั้งแรกไงนะครับใจเย็นนิดนึงเนอะ
ค่าโดยสารก็แค่นั้นก็จ่ายไปหกบาทก็จบแล้วเอ้ยแปดบาทเนอะ แปดบาทนี่แหละ